คือเจ้าของบริษัทเพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับงานส่งของ
ก็ให้ลูกน้องเนี่ยขับรถไปส่งของส่งพัสดุอะไรต่างๆ ปรากฏเอ๊ะดู จี พี เอส ของรถที่ลูกน้องขับทำไมแน่นิ่งอยู่จุด
เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับวงแหวน
ลาดหลุมแก้วที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตรงช่องไหลทางพบรถกระบะอิซูซูสี่ประตูสีเทาของบริษัทแห่งหนึ่ง
ดับเครื่องอยู่ประตูฝั่งคนขับเปิดคาไว้
ในร่องน้ำข้างทางนี่แหละครับที่ไปพบร่างของนายนัทธนนสุขหอม
อายุห้าสิบเก้าปีนอนหงายเสียชีวิตสภาพไม่สวมเสื้อครับ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายนะฮะ

มาพบสาเหตุคาดว่าอาจจะมีโรคประจำตัว
ทีนี้ถามนายจ้างเจ้าของบริษัทแล้วก็เป็นเจ้าของรถ
ก็คือนายพิสารเรืองสว่างเป็นคนแจ้งตำรวจ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นพนักงานขับรถ
ช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับผู้เสียชีวิตมาเตรียมรับสินค้า
ที่อำเภอลาดหลุมแก้วตัวของนายจ้างเองก็แปลกใจ
ใต้สะพานนี้นะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงคุณ
จอดแน่นิ่งอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็แปลกใจ
คนขับมาจอดพักเพื่อรอรับสินค้าหรือเปล่า
จะมารับตอนเย็นหรือตอนค่ำแต่ปรากฏสี่ห้าชั่วโมงกันแล้ว
ยังอยู่ที่เดิมฮะก็เลยสอบถามหัวหน้างาน
ปล่อยคิวรถเนี่ยนะครับยังส่งรูปใบหน้าผู้ตายมาให้ดู
ซึ่งเหมือนคนหน้าซีดหมายถึงก่อนทำงานนะนะ
เหมือนคนหน้าซีดทีนี้ตัวนายจ้างบอกเฮ้ยมันมีอะไรทะแม่งทะแม่งแล้วล่ะ
ทุ่มก็แล้วนะฮะพบว่ารถยังจอดแน่นิ่งอยู่
แล้วก็มาเจอเอาลูกน้องตายปริศนาฮะ
นี่แหละครับทางด้านของตำรวจสภครูบางหลวงนะครับ
ก็ตรวจสอบทรัพย์สินผู้ตายยังอยู่ครบนะฮะ
สันนิษฐานเบื้องต้นผู้ตายมาจอดรถรอเวลาไปรับสินค้านี่แหละครับ
แล้วก็ปรับเบาะเอนอนแต่ว่าอากาศมันอาจจะร้อนอบอ้าว
ถอดเสื้อฮะเดินลงจากรถจังหวะนั้นน่าจะเกิดอาการหน้ามืด
หรือว่าเป็นโรคประจำตัวนะเพราะว่านายจ้างบอกว่าเขามีโรคความดันนะ
ทีนี้ก็ล้มคว่ำลงไปในร่องน้ำไม่มีใครเห็นทำให้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งศพไปชนะสูตรแล้วก็ประสานญาติมาสอบปากคำก่อน
ก่อนจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับผู้ตายก็ค่อนข้างอายุเยอะแล้วนะคุณห้าสิบเก้าแล้วนะฮะ